วันนี้ก็เรื่องยางก็ให้สบายใจว่าผมกำลังเริ่มอยู่ทั้งหมด
เพื่อจะจัดกระบวนการขึ้นมากระบวนการหนึ่ง
เพื่อจะรับซื้อยางในราคาที่มันสูงขึ้นหน่อย
สูงขึ้นนะนะ มันอาจจะ ไม่พอใจหรือพอใจ
ผมยังไม่ทราบ โดยที่รัฐบาลกับคอสช.
จะไปไปไปรับซื้อเองนะเพื่อนำสู่กระบวนการผลิต
ไม่ออกไปที่อื่นไม่ออกไปขายข้างนอกไม่ออกไป อะไรทำอย่างอื่น
ที่ให้ทำเกี่ยวกับเรื่อง ผลผลิต จากยางเป็นเป็นระยะเริ่มต้นก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยโรงงานหรือผู้ประกอบการ
การทำถนนลาดยางที่มียางส่วนนี้ผสม
ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าทำแล้วไม่คุ้ม คุ้มหรือไม่คุ้มประชาชนเป็นคนตัดสินใจ
เส้นยางเนี่ยเดิมเนี่ยมันใช้ได้ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ราคามันจะสูงขึ้นถึงกว่า สิบเปอร์
ราคาถนนเส้นนั้นนะ แต่ผมกำลังให้ไปดูอะปรากฏว่ามันจะ ระยะยาวขึ้น นะ
กันเพราะฉะนั้นงบซ่อมมันจะใช้น้อยลง ก็ต้องไปดูตรงนี้ชั่งน้ำหนักให้ได้
แต่ไงผมก็จะทำให้เห็นก่อนนะวันนี้เราทำที่ใต้ไปแล้วสามสิบเจ็ดเส้นทางนะ
ก็วันหน้าก็เดี๋ยวปรับขึ้นมาว่าทำไงใช้ยางให้ได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ได้ไหม สิบเปอร์เซ็นต์
มันอยู่ที่การวิจัยพัฒนาด้วยนะ ไอ้เรื่องที่ ข้อ ไอ้ที่มีข่าวอยู่ในเว็บเว็บอะไรต่างๆที่ว่า
มีใครไปผูกหัวคิวหัวเขายังมาตรงตอยผมสั่งรื้อหมดแล้วมันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็มีในทุนหรือมีกลุ่มในที่จะต้องประกอบการนะนะ
มันคงไม่ใช่อะ ทุกคน ประเทศเราเป็นประเทศที่เป็นเสรีทางการค้าการลงทุนนะ ดูกฎหมายดูหลักการของประเทศด้วยนะ
อย่าอย่าให้ความรู้สึกอย่างเดียวนะครับ เรื่องยางกำลังแก้วันนี้พรุ่งนี้ให้ได้นะ
ถ้าเราสามารถที่จะเอาสู่การผลิตได้ใช้ในประเทศได้ แล้วโดยส่วนการจะเริ่มใช้ก่อน
เช่นเอามาปูพื้น เอามาทำถนนเอามาปูพื้นสระน้ำไม่เก็บน้ำได้เอามาทำหุ่นยาง
สำหรับทำ หุ่นยางที่ใช้ในการฝึกนักเรียนแพทย์พยาบาล ทำถุงมือที่มันมีทั้งหนังและก็ยางไว้นุ่มๆทำหมดแล้ว
มีวิจัยทั้งหมดแล้ว แต่ไม่เคยใครเอาออกมาทำรัฐบาลนี้จะทำมันไม่ใช่ง่ายๆนะก็จะเร่งรัดให้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นปริมาณที่จะใช้ระยะที่หนึ่งนี่คือระยะที่หนึ่ง นะเพื่อจะยกระดับตรงนี้ให้มันสูงขึ้น
เพราะจะดูเรื่องมันมีผลผลิตที่จะต้องเหลือเวลาอีกประมาณสักสามเดือนมั้งก่อนปิดการผลิตใช่ไหม
ตรงนี้ต้องแก้ปัญหาให้เขาก่อน แล้วเดี๋ยวไปแก้ ถ้าตรงนี้มันดีขึ้น มันก็ไปสู่การส่งออก
ในผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเราไม่ใช่ส่งแต่ยางดิบไปตลอดมันก็ถูกอย่างเงี้ย
รุปในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยก็มันจะอยู่ใน มันอยู่ในระยะที่หนึ่งนะ
แล้วไง ใครนะ
ก็ช่างเขาดิแล้วถ้าไปอุ้มไหมล่ะ เอาอะไรมาอุ้มเอาเงินที่ไหนถามมาสิ เงินที่ไหน
เอาต่อมา ก็นี่ไง ก็จะทำสร้างระบบไม่เอาไม่เอาระบบใช่ไหมล่ะ
จะเอาอุ้มแบบนี้ทุกอันเลยใช่ไหม ไปหาเงินมาให้ผมโน่น
ไม่ใช่ผมใจร้ายนะผมเข้ามาเพราะผมสงสารคนเหล่านี้นะ
ไม่ใช่ผมเข้ามาเพื่อจะเอาไปตายเขานะเขาก็อย่ามาไปตายกับผม
คุยทำไม ก็เขามีหน่วยงานอยู่แล้วก็คุยสิ

เดี๋ยวก็หาว่าผมไม่คุยกับคนนี้ไม่คุยกับคนนั้น
เข้าใจว่าผมอยู่ไหนบ้างผมก็คิดว่าท่านเข้าใจสื่ออย่าไปเขียนให้มันวุ่นวาย
ไม่หารือกับใครทั้งนั้นน่ะไม่หารือ
อะไรสำเร็จอะตอบมาสำเร็จทำอะไร
ทำได้ยังไงถามสิเอาเงินที่ไหนไปทำให้มันสูงขึ้น
แลกเปลี่ยนเพราะวิธีการมันคนละวิธีการกับผม
ใช้เงินเท่าไหร่แล้ว แล้วมันทำให้การปลูกพืชมันผิดไหม
ปลูกยางมันเยอะขึ้นไหม วันนี้ผลิตยางได้วันละ ได้เท่าไหร่
ปีละสี่ล้านหนึ่งแสน ใช่ไหมใช้จริงได้หนึ่งล้านสี่แสน
ล้านขายหมด มันเอาเงินที่ไหนมาชดเชยไอ้สามล้าน สามล้านตันที่ว่าล่ะ
นี่คิดแบบนี้ ถ้าคิดแบบนั้นก็เดี๋ยวผมให้ก็ได้
ซื้อไปสักร้อยยี่สิบสองร้อยเอาเงินรัฐบาลแล้วไปขายใคร
เน่าอยู่ในคลังนู่น เข้าใจซะบ้าง

เขากำลังทำอยู่ภายในสัปดาห์นี้เร็วที่สุด
มาทำไม เขาซื้อไหมล่ะเขาจะซื้อไหม
เห็นใจเขาที่เขาจะซื้อไปแล้วเขาไปทำอะไร
ขายต่อใช่ไหมแล้วขายใคร
ถ้าให้เขาซื้อหกสิบอะคุณมีสมมุติว่าคุณจะต้องซื้อของราคา

ก็สี่สิบคุณซื้อไหม เขาต้องแบกรับภาระไหม
ทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องทำให้มันเกิดตรงนี้ก่อน นะ
เดี๋ยวเขาก็ต้องเข้ามาช่วยมาส่งเสริมเข้าใจไหมล่ะ
นี่เขาทำแบบนี้ ไม่ใช่ทำแก้โคมโคมมาทีละวันสองวัน

ผมข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ผมนึกเลยว่าวันนี้ต้องกำหนดราคาเลย
ว่าราคายางพาราสักเท่าไหร่ ชาวสวนยางเขาถึงจะอยู่ได้
มีชีวิตอยู่ได้ดูแลครอบครัวลูกเต้าไปเรียนหนังสือ

ไม่ไหวครับผมเรียนเลยว่าวันนี้ใจผมเนี่ย
โน้มเอียงไปทางราคาหกสิบบาทของชาวสวนยางนะครับ
ผมใช้คำว่าโน้มเอียงนะครับ เราต้องมานั่งกันศึกษาวิเคราะห์จริงจังเลยว่า
บาทเนี่ยทำได้ไหมทำอย่างไรนะครับ
ถ้าเอาตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศสั่งส่วนราชการต่าง
ว่าใครต้องการใช้ยางเท่าไหร่รีบบอกมา
นั่นแสดงว่ารัฐบาลตั้งใจแล้วว่าจะซื้อยาง
เราก็ต้องบอกว่าแล้วจะซื้อราคาเท่าไหร่
สมมุตินะครับว่ารัฐบาลตั้งใจว่าจะซื้อราคาหกสิบบาทนะครับ
ก็ไม่ต้องรอให้ทุกส่วนราชการสรุปตัวเลขเสร็จ
วันนี้ฝ่ายที่มีหน้าที่ที่จะไปซื้อยางให้รัฐบาลก็ลงไปซื้อยางเลย
ประกาศเลยว่าจะซื้อยางจากเกษตรกรโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้ากิโลกรัมละหกสิบบาท

สองเมื่อกำหนดอย่างนี้แล้วก็เตรียมการเลยว่ายางเนี่ย
เอาไปใช้ในประเทศตรงไหนบ้าง
เอาไปลาดถนน แทนยางมะตอย ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
วันนี้ก็ต้องก็ต้องลงมือทำให้เห็นเลย
มีศูนย์วิจัยหลายแห่งวิจัยมาแล้วว่า
ถนนที่ใช้ยางมะตอยเนี่ยสามารถใช้ได้ สิบสอง ปีไม่มีชำรุด

ก็ทำให้เขาดู ทำได้กี่แห่ง
วันนี้อำนาจเบ็ดเสร็จของรัฐบาลมีถนนที่ประมูลไปแล้วกำลังก่อสร้างเนี่ย
เปลี่ยนสเปคได้ทันทีว่ายางที่เอามาราดถนนต้องเป็นยางชนิดที่มียางมะตอย
ที่มียางพาราผสมอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ก็ต้องต้องเอาเร็วเลยเกษตรกรก็รอไม่ได้
สถาบันการศึกษาทั้งหลายก็มาขอทุนรัฐบาลสิครับ
ขอไปวิจัยไอ้ที่เขาบอกว่าผสมในยางราดถนนได้น้อยไม่แน่

ตอนแรกบอกว่าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ทำไปทำมาได้ตั้ง ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับผมคิดว่าทุกฝ่ายสถาบันการศึกษาทั้งหลาย
ที่สอนวิศวะสอนมีคณะวิทยาศาสตร์ก็ต้องเข้าไปช่วยทันทีเลย
มันจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนหรือเวลาตั้งสเปคของหน่วยงานราชการในการที่จะใช้ยาง ไปผสมกับยางมะตอยตรงนี้คือขอความร่วมมือไปแล้วมักจะไม่ค่อยได้รับความ ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้ความร่วมมือแล้ว นายกรัฐมนตรี มีอำนาจวันนี้
รัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามปกติเป็นรัฐบาลที่มาในสถานการณ์พิเศษ
นี่แหละคราวนี้แหละท่านนายกรัฐมนตรีจะได้ใช้อำนาจพิเศษเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนแหละ

ถ้ารอให้เอกชนเขาช่วยนี่ก็คงยากนะครับก็ต้องก็ต้องเรียกมา ดำเนินการด้วยอำนาจพิเศษกันบ้าง
ผมถามท่านทั้งหลายตั้งแต่ยางพาราราคาตกต่ำมาเนี่ยราคายางรถยนต์ลดบ้างไหม

วันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันแล้ว
คุณขายยางรถยนต์เท่าเดิม
พาราเป็นวัตถุดิบ

ให้เกิดความกินแหนงแคลงใจหรือว่าโกรธเคืองกัน
แต่ผมคิดว่าวันนี้พ่อค้า
เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมผู้ส่งออก

ถ้าไม่ร่วมมือกับรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องจัดการ
กับการที่ท่านนายกลงไปดูปัญหาเรื่องยางเมื่อ
ก่อนสิ้นปีเนี่ยตรงนี้ท่านมองว่า

ค่ไหนเพราะว่าลงไปเองสัมผัสปัญหาเองแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเลยอะค่ะ เอ่อ
ผมเชื่อในความจริงใจของนายกรัฐมนตรีนะ

แต่ผมไม่ค่อยเชื่อในทีมงานของท่าน
แล้วผมเห็นว่าทีมงานของนายกรัฐมนตรี
ที่แก้ไขปัญหาให้เกษตรกรไม่มีเอกภาพ
ไม่มีคนที่มีอำนาจจริงที่ สั่งการ แทนนายกรัฐมนตรีได้
คือนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ยจะไปนั่งทุกเรื่องเนี่ยคง

ผมยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายยางของรัฐบาล
ต้องมีอำนาจเต็มสั่งทุกกระทรวงได้
วันนี้ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีถึงต้องออกมาสั่งเองเมื่อวาน
ว่าถ้าใครไม่ ยื่นจำนวนความต้องการใช้ยางของแต่ละกระทรวงมา

อันนี้แสดงว่าคนที่นายกมอบหมายไปทำหน้าที่
ประธานนโยบายยางของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีอำนาจเต็มที่
อย่างนี้เป็นปัญหาต้องสะสางครับ
ผมเห็นว่ารัฐบาลพยายามจะแก้ปัญหาราคายางอย่างเป็นระบบ
แต่ว่า รำมวยนานอยู่ไม่ได้แล้ว
แต่งตัวนานอยู่ไม่ได้เพราะว่า นี่ก็ ปีกว่ามาแล้วนะครับ
ผมเคยเสนอความเห็นถึงคนในรัฐบาลมาหลายครั้งหลายหนให้แก้ปัญหาราคายางเนี่ย
แล้วผมก็เห็นว่า ไม่ได้ปฏิบัติ
มีบางคนที่เป็นรัฐมนตรีก็อวดดีเสนอความคิดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไม่เห็นได้ผล
อย่างนี้รัฐบาลก็ต้องต้องแก้คนด้วย
ผมอยากจะเรียนไปถึงพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ว่า วันนี้ เราก็ต้องตั้งสติกันมาก
มีคนชักชวนพี่น้องเกษตรกรมาชุมนุม
ตั้งแต่ผมตอนบวชเป็นพระอยู่แล้วแถมไปชวนผมในวัดด้วยซ้ำไป
ผมก็บอกว่าไอ้เรื่องการเดินกระบวนเรื่องการชุมนุมกันเนี่ยไม่ใช่

แต่ว่ามันควรทำหรือไม่เมื่อไหร่นะครับ
วันนี้ถ้าความตั้งใจของพี่น้องเกษตรกรบอกว่าเราต้องการชุมนุมกัน
เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลมาแก้ปัญหา
ผมคิดว่าวันนี้รัฐบาลได้ยินเสียงเรียกร้องของประชาชนแล้ว
แล้วรัฐบาลก็ต้องออกมาตอบประชาชนทันทีว่าได้ยินเสียงแล้วไม่ต้องมาเดินกระบวน นะ
ก็จะได้ได้ไปทำให้แล้วจะทำอย่างไรก็จะดำเนินการนะครับ
อย่างเช่นรัฐบาลแทนที่ว่าจะให้ประชาชนไปชุมนุมกัน
รัฐบาลจัดเองเลย นะฮะเชิญเลยตัวแทนชาวสวนทุกจังหวัด
คนที่คนที่มีความรู้มีความเข้าใจเรื่องนี้ทุกฝ่ายมามาประชุมรัฐบาล
รัฐบาลเป็นเจ้าภาพเชิญผมผมจะไปด้วย
หรือไม่เชิญเนี่ยผมรู้ว่าเขาประชุมที่ไหนผมก็จะไปด้วย
อันนี้หมายถึงท่านจะให้ความร่วมมือกับเสียงเรียกร้องจากพี่น้องชาวสวนยางที่บอกว่า
อยากให้ท่านเป็นตัวที่จะเป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อนแก้ปัญหาเรื่องนี้ใช่หรือเปล่าครับ
ผมยังไม่ได้ชัดเจนนะว่าค่อยผมเป็นเจ้าภาพนะ
แต่หมายความว่าผมยินดีที่จะยืนเคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องประชาชน
ในการคิดหาวิธีการที่จะช่วยให้ชาวสวนยางได้มีชีวิตอยู่ได้นะครับ
แล้วก็ ถ้ารัฐบาลเปิดโอกาสให้ไปร่วมมือด้วยในที่ประชุมตรงไหนก็แล้วแต่ผมก็ยินดีจะไป นะครับ
ถ้ารัฐบาลจะตั้งคณะทำงานพิเศษ ประกอบด้วยฝ่ายรัฐฝ่ายเอกชน ฝ่ายประชาชน ผมก็ยินดีที่จะอาสาไปร่วมด้วย
อันนี้จะเกี่ยวกับกปปสนะคะที่ชาวสวนยางเขาบอกว่าตอนชุมนุมเขาเองเขาก็มาช่วยกปปสตรงนี้เขาก็เลยอยากจะให้
ปปสเนี่ยชัดเจนในการช่วยเหลือเขาอะค่ะ
ต้องขอความเป็นธรรมเรื่องนี้นิดหน่อยนะครับ
เจตนารมณ์ของกปปสพี่น้องประชาชนที่ออกมาชุมนุมเนี่ย
เขามาชุมนุมเพื่อรักษาบ้านรักษาเมืองรักษาประเทศไทย
เริ่มต้นก็เรื่องของการต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรม

แล้วก็ในที่สุดก็ต่อต้านระบอบทักษิณ
ไอ้นั่นมันจบไปแล้วคนที่ออกมาชุมนุมนั่นเขาไม่ได้คิดว่าเขาออกมาเพื่อแลกเปลี่ยนกับอะไร
ต้องการผลตอบแทนอะไรเรื่องนั้นจบไป
แต่วันนี้ที่ผมออกมาเนี่ยเหมือนกับพี่น้องประชาชนคนไทยคนอื่น
เราออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวสวนยางเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกัน
เราต้องช่วยกันนะครับต้องคิดอย่างนั้น
พอแล้วเรื่องกปปสวางไว้ก่อนนะครับ
วันนี้มาเอาเรื่อง ทุกข์ร้อนของประชาชนก่อน
และผมคิดว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยประชาชนคนไทยยังจะต้องกอดคอร่วมมือกัน
แก้ปัญหาวิกฤตอันอื่นที่จะตามมาอีก
ผมไม่ได้ไปรบกวนท่านนายกนะฮะ
วันนี้ผมโทรศัพท์ถึง หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของท่านนายกรัฐมนตรีดรสมคิดนะครับ
ผมก็ได้พูดกับท่านรองนายกรัฐ
ตรีฝ่ายเศรษฐกิจไปแล้วเสนอความคิดความเห็นไปนะครับ
แล้วก็ได้บอกกับท่านแล้วว่าให้ผมช่วยทำอะไรได้เนี่ยผมยินดีทั้งนั้นนะฮะ
แต่ว่าขอให้รัฐบาลจริงจังแล้วก็ลงมือทำทันทีรอไม่ได้แล้ว
ชาวสวนไม่สามารถจะยืนหยัดต่อไปได้
ดีนะ ตั้งแต่ดรสมคิดเข้ามาเนี่ยที่จริงผมก็พูดมาตลอดนะ
เมื่อก่อนพูดในในช่วงก่อนเนี่ยทีมเศรษฐกิจชุดก่อนไม่ค่อยมีคนฟังผม
แต่ว่าตอนดรสมคิดมาเนี่ยผมก็ส่งความคิดความเห็นไปหลายอย่าง
แล้วก็ผมก็เห็นว่าเขาเตรียมการ
ท่านจะได้เห็นว่าเรื่องของการที่จะ เอายางมาราดถนน
เรื่องที่จะให้รัฐบาลเข้ามาแทรกแซงซื้อยางพาราอะไรต่างเนี่ย
ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ย ดรสมคิดเขาสั่งการเตรียมการไว้เกือบจะพร้อมแล้ว
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีมันมีขั้นตอนที่จะทำหนึ่งเฉพาะหน้าภายในประเทศ
เราจะใช้อะไรได้บ้างก็ต้องทำผมยกตัวอย่างง่ายง่าย
เช่นว่าสมมุติท่านนายกรรมตรีสั่งเลยรัฐบาลสั่งเลยว่าทำถนน
สำหรับจักรยานในทุกชุมชนในทุกตำบลในทุกอำเภอ
แล้วถนนนี้ราดด้วยยางพารา นะครับราดถนนด้วยยางพาราปูด้วยยางพารา
แน่นอนเลยทำได้เพราะว่าไม่ต้องรับน้ำหนักรถสิบล้อ รถแปดล้อ
น้ำหนักรถจักรยานเนี่ยใช้ได้แน่นอนอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ
หรือว่าทำสินค้าอย่างอื่นที่เขาที่เขาเตรียมการกันอยู่เนี่ยก็ส่งเสริมให้เต็มที่
เรื่องการใช้ภายในนี่ต้องทำแล้วก็ต้องพูดกับบริษัทยางรถยนต์ทั้งหลายภายในประเทศ
พ่อค้ามาสองเรื่องของการที่จะ ระมัดระวังเรื่องการตลาดภายนอก
ผมติดตามข่าวทางแกนนำชาวสวนยางเขาเรียกร้องว่า
ไอ้สต๊อกยางที่รัฐบาลก่อนซื้อเอาไว้เนี่ย อย่าเอามาระบายตอนนี้ นะฮะ
เก็บไว้ก่อน พูดเลยไปถึงขนาดว่าเป็น dead stock อะไรก็ตาม
แต่ผมเข้าใจก็คือว่าถ้าตลาดวันนี้เป็นของผู้ซื้อ
ถ้าเอาสต๊อกเดิมออกไประบายด้วยไอ้ของใหม่ก็ขายไม่ออก

นะฮะไอ้ตรงนั้นแหละที่จะไปลาดยางไปทำอะไรก็ตามใจ
ไปลาดถนนยังไงก็ตามใจแต่ว่าอย่าเอามาตีกับตลาดนี้
อันที่สามผมคิดว่าเมื่อรัฐบาลลงทุนมารับซื้อยางจากเกษตรกร
รัฐบาลก็ต้องตั้งทีมพิเศษที่จะขายยางจำนวนนี้นะครับ
ที่จะต้องตั้งทีมพิเศษแล้วการขายยางเนี่ยจะเป็นตลาดเก่าตลาดใหม่
ก็ต้องมีขั้นตอนมีวิธีการมีเครื่องมือในการขายมากขึ้น
วันนี้อาจจะต้องพูดถึงการ ต่อรองแลกเปลี่ยนกับสินค้าบางอย่าง
เราต้องซื้อจากเขาก็ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเช่นเราจะต้องซื้อหัวรถจักรสำหรับรถไฟ
เอ่อผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นเวลาที่เราทุกฝ่ายต้องรวม
กำลังกันรวมความคิดกันมาช่วยกันคิดแก้
บางคนก็มีความคิดดีๆเยอะแต่ว่าไม่ได้เอามาเสนอ
เพราะฉะนั้นต้องเปิดโอกาส รัฐบาลต้องเปิดโอกาส
ท่านคะเรียนถามเรื่องปัญหาในพรรคประชาธิปัตย์
ที่เคยเป็นอดีตมองว่ามันจะแตกร้าวมากไปกว่านี้ไหมคะ นิดนึง
ท่านถามถูกแล้วในฐานะที่ผมเป็นอดีตพรรคประชาปัตย์
ผมก็เลยตอบว่าเป็นอดีตไปแล้วสำหรับผม
คือผมไม่กลับไปพักประชาธิปัตย์อีกแล้ว
เพราะฉะนั้นผมจึงไม่อยู่ในฐานะที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์
ให้ความเห็นเรื่องในพักประชาธิปัตย์อีกต่อไป
แต่การที่ลูกพรรคออกมาตรวจสอบการทำงานของพื้นที่กทมซึ่งเป็น
พื้นที่คะแนนเสียงหลักของประชาธิปัตย์ด้วยเนี่ยค่ะ
มันจะทำให้เกิดปัญหารอยร้าวหรือแตกร้าวกันไหมคะ ก็ก็

แต่มันก็มีการอ้างชื่อท่านตลอด
ธรรมดาก็เรื่องสวนยางก็ยังมีคนอ้างชื่อผมตลอดเลย
สื่อบางอันก็ยังเล่นผมอยู่เลย
มันก็ธรรมดาผมไม่ติดใจเพราะว่าวันนี้สบายใจครับ
ไม่คิดจะลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็เลยไม่กลัว
ว่าใครจะว่าอะไรเสียหายอย่างไรก็ไม่เป็นไร
หลังจากนี้ใครอ้างชื่อแล้วถือว่าเชื่อถือได้ไหมครับ

ถ้าใครสงสัยอะไรมาถามผมครับผมจะตอบความจริงทุกอย่าง
แต่ว่าคนวิภาควิจารณ์ผมก็ไม่โกรธนะครับ

บางทีก็อาจจะอาฆาตอยู่ก่อนก็เอาบ้าง

มันก็จะพาผมกลับพักประชาปัตย์อยู่เรื่อย

เพราะงั้นต้องขออภัยจริง
เอาว่าผมจะเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะฮะ

ผมยินดีแต่ว่าผมไม่ไปทำอะไร

มีความสามัคคี

ใครคิดมาผมก็สนับสนุนทั้งนั้นนะครับ

ที่จะทำให้บ้านเมืองสงบสุข